ช่วยกันนึกเมนูหน่อยค่ะเห็ดเพาะ
มาทำเมนูอะไรได้บ้างแกงคั่ว แกงหน่อไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้ดูอันนี้หน่อยค่ะ แกงแกงหน่อไม้
นี่หนุ่มๆเขาถึงดั้นด้นไปหาเลยนะ ไปหาร้านนี้เห็ดเผาะไหมคะเห็ดเผาะสดๆ อ่า

เห็ดเผาะไหมคะ เห็ดเผาะสดๆเลยนะคะ สนใจซื้อเห็ดเผาะไหมคะ
น้ำแข็งพี่มาซื้อเห็ดเพาะพี่มาซื้อหน่อไม้เอาดอกทานตะวันออกไป
เด็ดดอกทันตะวันออกไม่เจอเห็ดเพาะนะพี่ เบิร์ต เจออะไรอะ
ไม่เจอหน่อ ไม้ด้วย แต่เจออกเปลือย เจออะไร อุ้ย เจอ อะไร

ใช่แล้วที่เราต้องเอาดอกทานตะวันแบบใหญ่หน่อยปิดนะนะ
คือเขาบอกว่าแบบเธอแบบเธอสัมผัสเธอบีบเธอใดอย่างนี้
เออแล้วมันเป็นคลิปที่ตอนนี้พอมันแชร์ไปในโลกโซเชียลอะ
ผู้ชายนี่ตามหากันใหญ่เลย
ร้านตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะพิกัดนี้มันยังไงนะ

เหตุการณ์นี้นะโอ้ร้านเขาอยู่ตรงเพลิงไม้ริมถนนหลวง
หมายเลขสิบสองค่ะลมศักดิ์เขาค้อในพื้นที่เขาค้อ
เพชรบูรณ์จะบอกว่าคุณผู้ชมต่อให้ตอนนี้
หยิบกุญแจสตาร์ทรถแล้วขับไปไม่เจอนะไม่เจอนะ

คือสองข้างทางของถนนเส้นนี้ชาวบ้านเขาจะมาตั้งเพลิง
ขายพวกผักผลไม้ของป่าสองฝั่งถนนเลย
ร้านนี้อยู่ฝั่งขาขึ้นไปเขาค้อเป็นเพลิงไม้แหละขายเห็ดเพาะกับหน่อไม้
นี่นี่อันนี้อันนี้ตอนที่นักข่าวไป ไปแล้วเจอเปิดร้านนี่
พี่เบิร์ตถ้าเกิดว่าไปแบบนี้เจอแบบนี้นะพี่เบิร์ตซื้อได้ทั้งหน่อไม้ซื้อได้ทั้งเห็ดเพาะเลย

เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางคนจะไปหาผู้หญิงคนนั้น
เราก็ไปถามเจ้าของร้านสิเนี่ยเขากางร่มเขาเปิดร้านขายแล้ว
เจอคุณบุญญาพรพาป่าอายุสามสิบหกปีพี่คนนี้
ทำไมคนเมื่อกี้เขาเป็นลูกน้องพี่เขาเหรอหรือว่า
ไม่ได้เป็นลูกน้องไม่ได้เป็นน้องไม่ได้เป็นพี่สาว
ไม่ได้เป็นญาติและเป็นใครไม่รู้

พี่ขายตรงนี้มาหลายปีแล้วนะ
แล้วสาวเปลือยอกที่แบบพี่เบิร์ตกับดอมอยากจะไปแวะรถจอด

แล้วเขาก็บอกว่าพี่มาสงสัยตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมมี
มีผู้ชายมาแวะถามที่ร้านเยอะมากเลยนะ
รถกระจกถามแล้วก็ถามว่าน้องคนนั้นไปไหน
คือพี่เขาบอกว่าพี่ไม่รู้จักพี่ไม่เคยเห็นเลย

หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะหนูไม่ได้อยู่ร้านแล้ว
น่าจะเป็นช่วงที่เราปิดร้านไปแล้วเนอะ ค่ะ

จะเป็นลูกเราไหมหรือญาติเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะไม่มีไม่มีค่ะ ยืนยันว่าไม่ใช่ หรือหรือหรือพี่ไปถามร้านนี้
ยังไม่ได้ผ่านไปแถวนั้นเลย แหม อ๋อ
แต่ว่าร้านนี้ทำให้ผมนึกเมนู
อาหารได้หลายอย่างเลยนะ หน่อไม้นี่ก็ต้มจืดก็ได้ ต้มจืด ให้ลูก เออ แกงหน่อ ไม้
ไปพ่อแม่ก็ต้มจิ้มน้ำพริกไปหน่อไม้นี่นี่
หน่อไม้ แล้วเอาจริงๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูสิเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพเปรียบเทียบกันเลยนะ ครับ
คลิปของผู้หญิงคนนี้ กับคลิปร้านพี่เขาตอนที่เปิดร้านครับ
ดูในตรงโฟมมันไม่มีอะไรเลย
อันนี้มีอันนี้ ขายปกติ อันนี้มีอันนี้คือเปิด

ขวามือเป็นร้านโล่งไม่ได้มีเห็ดเพาะวางอยู่

ไม่รู้ไงว่าตั้งใจจะมาทำคอนเทนต์หรือเปล่า
แต่ที่แน่นะตอนที่เธอไปโพสต์
ในคลิปมีข้อความให้แอดไลน์เข้าเป็นสมาชิกเว็บพนันด้วยไง
นั่น นั่นเออโอ้อันนี้ไม่ดีละ